ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องมาดูความคืบหน้ากันด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืน
ตำรวจสพโพทองได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายสมภัยแสงเกษม
อายุห้าสิบสามปีนี่นะคะครับ
เสียชีวิตอยู่บนถนนคอนกรีตหน้าบ้านเลขที่ห้าสิบทับหนึ่งหมู่สอง
ตำบลบ่อแร่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
สภาพศพก็คืออยู่กลางถนนเลยค่ะ
ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นสีดำ
มีแผลถูกมีดแทงที่ราวนมด้านขวาสองแผล
และที่ด้านหลังอีกสามแผลนะคะ

คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
หลานชายของผู้เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม
นายยงยุทธ์แก้วพลายชุมพลหรือในเจมส์อายุยี่สิบปี

เลือดเต็มเลยแล้วก็เลือดหยดเป็นทางเลย
ห่างจากศพผู้เสียชีวิตประมาณสิบห้าเมตร

มีดก็ตกอยู่มีเหล็กแป๊บ หนึ่งท่อนตกอยู่
ก็ต้องควบคุมตัวหลานชายของผู้เสียชีวิตนะคะนายยงยุทธนะคะไปสอบสวนขยายผลที่สภ.โพธิ์ทอง
นายยงยุทธ์หรือในเจมส์รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
แทงนายสมภัยที่มีศักดิ์เป็นลุงซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่ของเขา
บ้านก็อยู่ใกล้กันคุณผู้ชมบ้านห่างกันแค่สิบห้าเมตร
แต่เขาอ้างว่าที่ผ่านมามีปัญหากันตลอดค่ะทะเลาะกันตลอด
เมื่อคืนนี้นายสมภัยเมาในเจมส์อ้างว่านายสมภัยเมานะ
แล้วก็เดินมาต่อว่าเขาว่าทำไมไม่หลับไม่นอนชอบเดินผ่านหน้าบ้านอยู่เป็นประจำ
ก็เลยมีการท้าทายกันเกิดขึ้นทั้งที่บ้านใกล้กันแบบนี้เป็นญาติกันด้วยนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยในเจมส์บอกว่ากำลังนั่งใช้มีดเหล่าไม้ไผ่ทำเป็นตอก
เพื่อทำเป็นที่ดักหนูอะค่ะอยู่ใต้ถุนบ้านนายสมภัยถือเหล็กแป๊บ
ยาวเมตรครึ่งเข้ามาในบ้านแล้วก็ท้าทายกันอีกรอบหนึ่ง
นางสมพงศ์ที่เบิกอายุสี่สิบสามปีแม่ของเขามาห้ามนะคะ
แต่นายสมภัยเอาท่อนเหล็กตีเลย เขาอ้างว่านายสมภัยตีเขาก่อน อืม
เขาก็เลยเอามีดแทงนายสมภัยแล้วแทงแบบไม่ยั้งอะค่ะ
นายสมภัยวิ่งหนีไปแต่สุดท้ายไปร่วงลงกลางถนน

ผมก็อยู่แต่หน้าบ้านผมก็อยู่ในบ้านผมเขาก็บอกว่าให้มาออกมาออกมา
พวกเขาสักพักคุยกันทะเลาะกันเขาก็เดินมาจะมาตีผมในบ้าน
ผมก็หลบเข้าบ้านผมหลบเข้าบ้านทีนี้แม่ผมก็มามาถึงแล้ว
ตอนที่ว่าเถียงกันครับ พอเถียงกันปุ๊บเขาห้ามทางนู้นออกไป
ห้ามทางนู้นออกไปทางนู้นก็ไม่ฟังเข้ามาตีผมในบ้านจะห้ามผมอีกผมก็เข้ามาอยู่ในบ้าน
ทีนี้เขาเข้ามาหลุดจากแม่ผมเข้ามาที่เขาหลุดจากแม่ผมเข้ามา
ผมถือมีดอยู่ผมกำลังเหลาไอ้เนี่ยตอกมีตอกครับเหลาที่ดักหนูครับผมก็เลยแทงครับ
แล้วเขาก็มาทะเลาะวิวาสมาพานผมอย่างนี้คือเมาแล้วประมาณแบบเปรี้ยวครับ
เมาแล้วแบบว่า หาเรื่องผมตลอดไม่มีใครที่จะนั่น อันนี้ผมก็อยู่แต่หน้าบ้าน
คุณผู้ชมคะก็คือ ล่าสุดเนี่ยนะคะวันนี้คุณนฤทธิ์ บุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ก็เลยไปที่บ้านของในเจมส์ผู้ก่อเหตุครับหน้าบ้านยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะคะ
แล้วก็มีคราบเลือดแบบเป็นทางยาวเลยค่ะจนถึงหน้าบ้านของผู้ตายเลยอะ
จากหน้าบ้านของผู้ก่อเหตุไปถึงหน้าบ้านผู้ตายไม่มีแต่ร่องรอยของเลือด
แล้วคุณผู้ชมคะมันมีข้อความเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะ
อยู่ที่คานไม้หน้าบ้าน ข้อความนี้ค่ะ นี่ค่ะเขียนเอาไว้ในลักษณะที่ว่า นี่นะฮะ
ชีวิตกูอย่ายุ่งจะดีจะชั่วมันไปหนักหัวใครประมาณเนี้ย โอ้โห
เขียนเอาไว้ที่คานบ้านเลยนะ คุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเราก็คุยกับแม่ของในเจมส์นะคะ ครับ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าช่วงสองทุ่มเมื่อคืนนายสมภัยผู้ตายกลับจากดื่มเหล้ากับเพื่อน
ก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านก็จะเข้าบ้านมาพักผ่อนแล้วแหละ
แต่นอนไม่หลับเสียงหมาเห่าดังมากคาดว่าน่าจะเกิดจากเสียงของเครื่องสูบน้ำด้วย
หมามันเลยเห่า ผู้ตายเหมือนกับตะโกนด่าลูกชาย
ว่าจะเดินไปให้หมาเห่าทำไมคนจะหลับจะนอน ก็เลยกลายเป็นว่ามีปากเสียงกัน
ผู้ตายเอาเหล็กยาวเป็นเมตรบุกเข้าไปในบ้าน
แล้วก็พยายามจะทำร้ายแม่ก่อนนะคะแม่บอกแม่ของในเจมส์บอกแบบนี้
แต่ก็เปลี่ยนเป้าหมายไปตีในเจมส์ลูกชายแม่ที่กำลังนั่งทำไม้ดักหนูอยู่อะค่ะ
ลูกชายก็โมโหต่อสู้แม่อ้างว่าเป็นการป้องกันตัว
ผู้ตายเองก็วิ่งหนีออกจากบ้านไปแม่ยืนยันว่าลูกชายแม่เป็นคนดี
ไม่เคยหาเรื่องใครอีกฝ่ายนึงนั่นแหละเมาแล้วก็มาหาเรื่องก่อน
ลูกชายแม่ก็เลยจำเป็นต้องต่อสู้ค่ะ ครับ

น้อง ที่ลูกน้อง ฆ่าน้องชายพี่หลังตาย
อยากว่าบอกว่าลูกก็จะใจร้อน
แต่เมื่อคืนแล้วก็พ่อคนตายเขาเข้าไปหาเรื่องในบ้านนะคะ
เขาเข้าไปไปไปด่าในบ้านค่ะ
ก็วิ่งไปเอาแป๊บเหล็กมาตีที่แม่เห็นนะคะ

มาบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับ บรรยากาศก็แน่นอนแล้วครับว่าเป็น
ด้วยความโศกเศร้านะครับ คือชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่า
เขาก็โกรธแค้นในเจมส์มาแหละนะเพราะว่า เขาก็ก่อเหตุไว้รุนแรงเหลือเกินนะครับ
จากการสอบถามนางสาวมยุลาอายุยี่สิบสองนะครับเป็นลูกสาวของผู้ตายนะฮะลูกสาวของนายสมภัย
บอกว่าก่อนที่พ่อจะเสียชีวิต นายยงยุทธนะครับคนก่อเหตุได้ขี่จักรยานยนต์ถือมีด
ตามไปหาพ่อที่กำลังไปกินเหล้า แล้วได้กลับมารอที่บ้าน
เมื่อเห็นพ่อกลับมาบ้าน ก็เดินออกมานอกบ้าน
แล้วก็ทำให้หมาแถวบ้านที่ชื่อว่าลีโอเนี่ยมันเห่าเสียงดัง
ด้วยความโอโหพ่อของเธอที่กลับมาถึงบ้านพยายามจะนอนแต่นอนไม่หลับ
ก็เลยตะโกนด่านายยงยุทธไปนะประมาณว่าจะเดินทำไมตีหนึ่งตีสองแล้วให้หมามันเห่า
แล้วก็บอกว่าคนจะหลับจะนอนลักษณะแบบนี้นะครับ
นี่ตามคำบอกเล่าของลูกสาวผู้ตายนะฮะ
จากนั้นอีกฝั่งนึงเนี่ยตะโกนท้าทายพ่อมาก่อน
บอกว่าแน่จริงให้ออกมาสู้กัน พ่อของเธอก็เลยคว้าเหล็กมายืนรอหน้าบ้าน
นายยงยุทธ์ ก็เอามีดที่เตรียมมาแทงพ่อจนเสียชีวิต
อีกฝ่ายที่อ้างบอกว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวเนี่ยเธอบอกว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะพ่อถูกแทงถึงห้าแผล แล้วพ่อเนี่ยกำลังจะวิ่งกลับออกมาอยู่แล้วด้วย
ยังถูกตามมาแทงซ้ำที่หลังอีกเพราะฉะนั้นอยากขอความเป็นธรรมให้กับพ่อเธอด้วย
พ่อหนูยังไม่ถึงเข้าไปในบ้านเขาเลยอยู่แค่หน้าบ้าน
พอหนูเดินลงมาจากบ้านพอดี จะวิ่งไปหาพ่อ
พอวิ่งไปไม่ถึงเท่านั้นเนี่ยพ่อหนูโดนแทงวิ่งกลับมา
เขาไม่ได้พูดอะไรเลยเขาบอกเขาโอ๊ยโอ๊ยจากสองครั้งเท่านั้นเนี่ยเขาไปเลย
เออ เราออกมาไม่ทัน
หนูวิ่งมาพอดีแล้วพ่อหนูวิ่งกลับไปเนาะอันนี้เลยล้มตรงที่ไอ้นี่พอดีเลย ยังไงหนูก็เอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะ ยังไงหนูไม่ยอมอยู่แล้วล่ะพ่อหนูแม่พ่อหนูตายฟรีอยู่แล้ว ขณะที่นางดวงกมลที่เป็นเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
นะครับบอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าในเจมส์เนี่ยเขามีนิสัยเกเรชอบหาเรื่องชาวบ้านในหมู่บ้านอยู่บ่อยครั้ง
เข้าออกโรงพักเป็นว่าเล่น ชาวบ้านต่างเอื่อมระอากับพฤติกรรมยืนยันว่าสิ่งที่แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่เป็นอ่าไม่เป็นความจริงนะครับที่บอกว่าลูกชายไม่เคยหาเรื่องใครลูกชายเป็นคนดีนะครับเพราะสิ่งที่ชาวบ้านเห็นก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือในเจมส์เนี่ยไปท้าทายผู้ตายก่อนแล้วถือมีดมารออยู่ที่หน้าบ้านด้วย

แล้วสุดท้ายครับก็ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมครับมีการฆ่ากันตายเกิดขึ้นในหมู่บ้านจริงๆนะฮะ แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านอยู่หลังบ้านของผู้ตายนะครับซึ่งแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยพาทีมข่าวเราไปดูนะครับ เป็นต้นมะขามขนาดใหญ่ หลังเกิดเหตุชาวบ้านล่ำลือกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่แถวนี้ อาจจะส่งนกแสกนกอีกาที่เป็นนกแห่งความตายมาบินวน
แล้วก็ส่งเสียงเตือนคนในหมู่บ้านก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายเกิด
เขาก็นานจะสักทีสี่เดือนห้าเดือนจะมีเที่ยงกันสักที
ความคืบหน้าคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับสพโพทองได้นำตัวนายยงยุทธ
หรือว่าในเจมส์นะครับไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็สอบปากคำอย่างละเอียด เจ้าตัวเนี่ยสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะครับ
โดยบอกว่าทำไปเพราะอีกฝ่ายพยายามจะทำร้ายร่างกายก่อน
จึงต้องป้องกันตัวแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับ
เพราะสภาพบาดแผลของผู้ตายเนี่ยแล้วก็พยานแล้วก็ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
ต่างบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
ตรวจแล้วนะครับไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะถูกชาวบ้านรุมประชาธรรมก็ได้นะครับ